ท่านผู้ชมครับที่มุกดาหารนะครับที่อำเภอดงหลวงเนี่ยมันมีกรณีที่เกิดขึ้นที่ชาวบ้านเขาก็เอกใจสงสัยกัน

แต่สุดท้ายเนี่ยพอไล่ไปไล่มาก็เป็นเรื่องที่น่ารันทศอยู่พอสมควร
มีเด็กคนหนึ่งนะฮะเป็นเด็กผู้หญิงอายุหนึ่งปีเก้าเดือนเสียชีวิต
ทางญาติเขาก็แจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านนะครับ
พอผู้ใหญ่บ้านรับทราบว่ามีคนเสียชีวิต ทางครอบครัวก็เอาเสือเนี่ย ห่อร่างน้อง
แล้วไปฝังอยู่กลางทุ่งนา แบบนี้ฮะ ไม่มีการประกอบพิธีทางศาสนาอะไรไม่ได้แจ้งตำรวจมาตรวจสอบด้วย
แล้วฝังตรงนี้เลย ชาวบ้านก็เอ๊ะตกลง มันมีอะไรที่มัน ลึกลับซับซ้อนอำพรางศพ หรือเด็กป่วยตาย

ตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาสงสัยนะ
ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยขุดศพของเด็กขึ้นมา
เพื่อทำการชนะสูตรพลิกศพ
คือเด็กที่เสียชีวิตในยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับมาขุดศพยี่สิบสี่กรกฎาคม
ที่อำเภอดงหลวงมุกดาหารนะครับ พอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบเนี่ย
พบว่าตามร่างกายของเด็กไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายนะฮะ
ลงความเห็นตรงกันว่าเด็กเสียชีวิตเนื่องจากมีความไม่สมบูรณ์ตั้งแต่เกิด
คลอดก่อนกำหนดแล้วก็มีอาการป่วยมาตลอด
ไม่มีอะไรที่น่าสงสัยติดใจ
ก็เลยมอบศพให้กับญาติเนี่ย

พอให้ญาติไปดำเนินการต่อก็เอาไปฝังที่จุดเดิมนั่นแหละ อ้าว
ก็คือกลางทุ่งนา ค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเอาละเรื่องอำพลางศพ
เรื่องเหตุการณ์อะไรทำร้ายเด็กอะไรหรือเปล่าไม่ติดใจแล้ว

ทำไมไม่เผาไม่ชาปนกิจ
หรือถ้าจะฝังก็เอาไปฝังที่พื้นที่ป่าช้า
ที่เก็บศพของหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราก็เลย
ก็พบว่าร่างของเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเก้าเดือน
เราก็เลยถามญาติของเด็กนะ
แล้วนี่ฮะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยพูดคุยด้วยว่า
การจะฝังร่างเด็กเนี่ย พื้นที่ป่าช้าของหมู่บ้านก็มี

คือจะยังไม่ชาปนกิจจะฝังไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ
ญาติบอกว่า เดี๋ยวก็จะดำเนินการตามนั้นก็ได้เพื่อให้ชาวบ้านสบายใจ
ถามว่าจะไปยังไงเขาบอกเขาไม่มีรถเดี๋ยวก็จะขุดศพเด็กขึ้นมา
แล้วก็เอาขึ้นท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็จะพาไปป่าช้า

เราก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณไกด์ธนกรก็เลยประสานไปยังกู้ภัยนะฮะ
ให้มาช่วยเคลื่อนย้ายศพเด็กอย่างถูกวิธี เพื่อนำไปฝังที่ป่าช้าประจำหมู่บ้าน
แล้วก็ช่วยนิมนต์พระเนี่ยมาทำพิธีทางศาสนาให้ด้วย
เพราะว่าทางบ้านเขาบอกเขาก็ไม่ค่อยมีสตางค์
นี่ฮะเนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะ

ญาติญาติแล้วก็คุณยายของเด็กก็เลยมาช่วยกันทำพิธีนะครับ
ยายบอกว่าปกติหลานสาวเนี่ย ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่เกิดมานะฮะ
แต่เขาจะเรียกตากันยายกันเนี่ยจะคอยดูแลอยู่ อ่า
ซึ่ง ก่อนที่หลานจะเสียชีวิตมีอาการไข้ขึ้น ช่วงเช้าวันอาทิตย์
แต่ตอนนั้นยังไม่สามารถพาไปหาหมอได้เพราะมีแต่จักรยานยนต์อยู่คันหนึ่ง
แล้วแดดมันแรงมาก ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอแดดล่มเนี่ยอาจจะสักช่วงเย็นจะพาหลานไปหาหมอ
ทุกคนในบ้านก็ ระหว่างวันก็พากันไปดำนาก่อน ก็จะมีตาความจริงเป็นทวดนะฮะจะคอยดูแลหลานอยู่
ซึ่งตาบอกว่าพอไปดูหลานเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย มีน้ำลายไหลออกมาเป็นฟองนะฮะน้ำลายฟูมปาก
ตาก็เอาผ้าเนี่ยมาเช็ดให้หลานสักพักหนึ่งหลานสาวแน่นิ่งไป ก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าก็เป็นการเสียชีวิตที่ไม่ผิดธรรมชาติสามารถจัดงานตามประเพณีได้
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยเอาศพของหลานไปฝังไว้ที่คันนาเพราะอยากให้หลานอยู่ใกล้บ้าน
แล้วไม่มีทุนทรัพย์ในการหารถขนศพหลานเนี่ยไปฝังที่ป่าช้า ไม่มีเงินที่จะไปจัดพิธีสวด หรือว่าเผาที่วัด
ส่วนแม่ของเด็กไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
ไปได้สามวันแล้วยังติดต่อไม่ได้

ค่ะ เราได้ตัดสินใจพาน้องไปหาหมอหรืออะไรไหมหรือว่าจะทำยังไงตอนนั้น บ่ได้ไป
เพราะว่าแดดมันฮ้อนก็เลยดำหน้าให้มันอันนั้นให้มันเย็นสักก้อนตอนประมาณจากสามสี่โมงค่อยไป พอขึ้นมาแล้วเป็นไง ตาเพื่อนก็นั่งเฝ้าร้านแล้ว เพราะว่าตาไถหน้าไถยังแล้วแล้วตาขึ้นไปเฝ้าแท่นนุกะ
สิลงมาดำหน้าเสียจ้ะเปลี่ยนกันเอาจ้ะ แล้วขึ้นมาแล้วเห็นยังไง
ตาเพื่อนก็อยู่กับหลานแล้วเพื่อนก็บอกว่าหลานไปแล้วเด้อ
มันบอกว่าขึ้นมาแม่แต่ให้หน้านะแต่ขึ้นมาแล้วจ้ะ
ทำไมตัดสินใจฝังในที่นาบ้านเรา ตาเพิ่นก็บ่อยากให้เอาไป
เพราะว่าหลานอยากให้อยู่ใกล้ๆไม่อยากให้ไปไกลอย่างเสียจ้ะ
ชาวบ้านบอกว่าหวัดกลัวนะครับที่ครอบครัวของเด็กนำร่างเด็กไปฝังไว้ที่คันนา
ซึ่งมันอยู่ติดริมถนนนะครับ จนไม่กล้าออกไปกรีดยางไปเฝ้าสวนเฝ้านากันตอนกลางคืน
กังวลเรื่องของวิญญาณเด็กนั่นแหละนี่นะฮะ
เขาก็เลยอยากให้ทำให้ถูกต้องในพื้นที่ของหมู่บ้านก็มีที่ฝังศพของเด็กนะ
ซึ่งจะเป็นจุดที่เป็นป่าช้านะครับควรจะนิมนต์พระมาประกอบพิธีอย่างถูกต้อง
พอวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามาตรวจสอบให้แล้วก็ช่วยเหลือเรียบร้อย นิมนต์พระมาทำพิธีให้ด้วย
ชาวบ้านก็สบายใจขึ้น เพราะว่าการนำศพเด็กมาฝังแบบนั้นแล้วก็ยังขุดซ้ำแบบ ค่ะ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยชาวบ้านบอกในมุมหนึ่งก็สงสารเด็กสลดใจนะ

ส่วนมากก็กลัวนี่แหละ คนไปตัดยางไปตัดอะไรเขาก็กลัว
กลัวมันมันนั่งรถมานั่งอะไร อย่าว่าเลย
โลกนี้ไม่มีผีบ่แมนมีผีอยู่ครับ
ก็ที่วัดที่วัดที่ประสานนั่นแหละ

ไม่ไม่ไม่มีแต่เผาที่อื่นแล้วก็เอากระดูกอันนั้นมาอาชีพมาเก็บ
กำนันในพื้นที่นะครับกำนันนรงวงประพันธ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันก็มาจากเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาดส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็ความรู้เท่าไม่ถึงการของผู้ใหญ่บ้านด้วย
คือบ้านของเด็กอะที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่ห้า
ทีนี้พอเด็กเสียชีวิตญาติโทรไปเนี่ยโทรไปบอกผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
มันคนละพื้นที่เขาก็ไม่ทราบรายละเอียดไม่ทราบที่มาที่ไป
แล้วพอบอกไปว่าอ๋อไม่มีอะไรก็ฝังได้เลยมันก็เลยเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาด
ไม่มีการแจ้งตำรวจที่มาตรวจสอบว่าเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
หรือต้องตรวจสอบให้สิ้นสงสัยก่อนหรือเปล่านะฮะมันก็เลยข้ามขั้นตอนกันไปนะครับ
แล้วไปฝังผิดที่ด้วยฝังกลางทุ่งนานะครับ แล้วมันยังมีจุดที่ตอนไปขอใบมรณบัตรอีก
ทางอำเภอก็ไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ก็ไม่ออกใบมรณบัตรให้
ตำรวจมาถึงก็ต้องไปขุดศพขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ
ก่อนที่แพทย์จะลงความเห็นว่าเด็กไม่มีร่องรอยบาดแผล
หรือว่าการถูกทำร้ายเป็นการเสียชีวิตจากอาการป่วย
ก็เลยอนุญาตให้ญาตินำศพไปทำพิธี ตามประเพณีได้
ญาติก็เอามาฝังที่จุดเดิมอีก เนี่ยฮะมันก็เลยวนอยู่สองรอบ ค่ะ
ก่อนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็เลยช่วยประสานดำเนินการเรื่องราวต่างให้